สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
สภาพอากาศช่วงปลายเดือนพฤษภาคมครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั่วไทย

สวัสดีค่ะ